เอาอกเอาใจธาตุแมวหรือคนเลี้ยงสัตว์กันหน่อยช่วงนี้อากาศแปรปรวนต้องดูแลให้ดีนะคะ
รุนสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
ช่วงนี้เนี่ยมันปลายหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนอากาศก็แปรปรวนหน่อย
อุณหภูมิจะลดลงฝนก็จะตกเพิ่มขึ้นมากด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นใครเลี้ยงสัตว์ต้องดูแลเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็ที่อยู่อาศัยของมันกันด้วยค่ะ
ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะเพื่อการวางแผนการใช้ชีวิตคาดการณ์กันถึงวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์เลยนะคะ
เริ่มต้นกันที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันก่อน
เพราะว่าด้วยภูมิประเทศและลักษณะอากาศคล้ายกันแล้วก็มีปัจจัยเสริมไม่ต่างกันด้วยนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนั้นนะคะช่วงเช้าอากาศจะเย็นค่ะ
อุณหภูมิจะลดลงไปอีก สี่ถึงหก องศาเซลเซียส
ยอดดอยหนาวจัดยอดภูยังคงอากาศหนาว
อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส
ดังนั้นควรดูแลร่างกายให้อบอุ่นแล้วก็ทำร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกตอนเช้าอากาศเย็นนะคะ
อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ สิบเก้า องศาค่ะ

ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ส่วนภาคใต้นั้นจะมีฝนทั้งสองฝั่งร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ถือว่าสบายๆนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตอนเช้าอากาศเย็น
อุณหภูมิลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ ยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ
ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงกรอบโกยความรู้สึกว่านี่คือฤดูหนาวก่อนที่จะเข้าสู่หน้าร้อนและจะมีฝนตกลงมานะคะ
ดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงไม่ใช่แค่ตัวเราต้องดูแลไปถึงสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงกันด้วยค่ะ
ส่วนใครอยากจะมาเที่ยวคาเฟ่แมวแบบดิฉันแล้วก็มาได้เลยยินดีต้อนรับเสมอ
ลากันไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ